ปุ้ยเสียชีวิตก่อนแล้วก็เปิ้ลก็ตามมา

เปิ้ลรู้สึกจะเจ็ดขวบ

เราคงจะสรุปเลขเก้าว่าเป็นเลขอัปมงคลไม่ได้นะ
มันอาจจะเป็นดวงเฉพาะของครอบครัวนี้ก็ได้นะ
มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที